วันนี้คึกคักมีเด็กเข้าไปต่อแถวรอ
ขอนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
แล้วก็ทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกเขายกให้พลเอกประยุจันโอชา

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีปั่นจักรยานพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
เพื่อจะเปิดป้ายไฟงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
บริเวณหน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาล
ก็มีเด็กและเยาวชนมาร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ
กิจกรรมนั่งเก้าอี้ทำงานของนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้รับความนิยมมาทุกปีนะคะ
เช่นเดียวกับปีนี้เด็กหญิงพวริสาชัยวัฒน์มาลากุล
รู้ไหมคะเดินทางไปรอตั้งแต่ตี

ฮีโร่ช่วยสิบสามเยาวชนหมูป่าที่ถ้ำหลวง
ก็พาลูกชายมาร่วมกิจกรรมที่ธรรมเนียบรัฐบาลกับเขาด้วยนะคะ
ส่วนนี้แหละค่ะหุ่นไดโนเสาร์สายพันธุ์หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ
ที่ทางกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เขานำมาจัดแสดงไว้ และในงานก็ยังมีรถแข่งขนาดจิ๋วสมัยโบราณ
หลากหลายรูปแบบจากต่างประเทศเอามาให้ถ่ายรูปให้นั่งกันด้วยเนี่ยนะคะ
ก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กเด็กเช่นเดียวกับการถ่ายรูปคู่
สแตนดี้ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ปีนี้สแตนดี้ลุงตู่เต็มไปหมดเลยจะไปถ่ายกับจุดไหนก็ได้นะคะ
ขาดไม่ได้ใครอยากไปถ่ายเป็นที่ระลึกก็ถ่ายได้เลย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวให้โอวาทกับเด็กและเยาวชนค่ะ
ยอมรับว่าสมัยนายกรัฐมนตรีเป็นเด็ก ก็เคยเป็นเด็กดื้อและก็ถูกตีกับเขาด้วยเหมือนกันนะคะ นายกเคยถูกตีหรือเปล่า นายกดื้อเปล่าตอนเด็ก ดื้อดื้อ คือเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น
ก่อนค่อนข้างเป็นเด็กที่ถือว่าเรียบร้อยแต่ก็ยังโดนตีนะ

ตีเยอะ แต่ลุง

แล้วลุงตู่ชอบกินข้าวอะไร
กินแคลเซียมไหมครับ กินแคลเซียมโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยครับ กินอะไรนะ
แคลเซียมใช่ไหมครับ อ๋อ

ค่ะเราก็ต้องแบบแปลไทยเป็นไทยอีกทีนะ

ทีนี้เนี่ยมีเด็กหลายคนแต่งชุดทหาร

พลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ผู้บัญชาการทหารบก
ก็ได้พูดระหว่างเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันเด็ก
ที่กองพลทหารมาที่สองรักษาพระองค์สนามเป้าตอนหนึ่งเลยนะคะ

ก็เชื่อว่าน้องหลายคนที่แต่งกายชุดทหารมาเนี่ย
ต้องชื่นชอบทหารแหละแล้วก็อยากมีความเป็นทหาร
พลเอกอภิรัตบอกเลยว่าขอให้มั่นใจได้เลย
ว่าหนูเลือกอาชีพที่ถูกแล้ว
ให้ดูพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นตัวอย่าง
เป็นทั้งทหารแล้วก็เป็นนักปกครองที่ดีด้วย
ตามเนี่ยแหละค่ะตามกองพันทหารต่าง
หรือแม้แต่กองทัพอากาศเนี่ยเด็กผู้ชายแต่งชุดทหารกันหมดเลยอะ
คือ เด็กๆเวลามันเท่อะค่ะ เอาจริง ๆ เพราะว่าอุ้ยทำหน้าที่เป็นยังไงนะ นะคะ เป็นอาชีพในฝันของเขา
เป็นรั้วของชาติปกป้องประเทศเท่จะตาย
ค่ะ ส่วนบรรดาแกนนำพรรคการเมืองหลายคนที่ร่วมกิจกรรมวันเด็กในวันนี้
อย่างนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นายพริศวัชรสินธุหรือไอติมหลานชาย
ก็ร่วมงานวันเด็กที่หมู่บ้านกิตินิเวศรามคำแหง หกสิบแปด นะคะ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
ก็ไปร่วมงานวันเด็กที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ก็ไปแจกไอตรงไอติมให้เด็กด้วยนะ